มีพลทหารหนุ่มคนนึงอันนี้มาใครก็ตาม

ช่วงนี้มันเป็นช่วงของเทศกาลทุเรียน
หน้าทุเรียนแบบนี้หลายคนก็คงอยากจะชอบอยากจะกิน
ฉันเป็นหนึ่งคนที่ทานได้ตลอด

แล้วต่อด้วยดื่มเบียร์ อ๋อ
เคยได้ยินไหมคะว่าคือถ้าเกิดว่ากินพวกผลไม้ที่มันร้อนแบบนี้
เขาจะไม่แนะนำให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ

ทีนี้พอเกิดเรื่องขึ้นทีมข่าวของเราค่ะ
ก็เลยเดินทางไปที่ตำบลนิคมพัฒนาที่อำเภอเมืองลำปางนะคะ
เป็นสถานที่ที่จัดงานบำเพ็ญกุศลศพ
ของพลทหารสุริยางามงอนอายุยี่สิบสี่ปีเท่านั้นเอง
อย่างที่บอกว่าเสียชีวิตหลังจากที่กินทุเรียนแล้วไปดื่มเบียร์ค่ะ
ก็ขณะตอนนั้นเจ้าตัวคืออยู่ที่หอพักของแฟนสาว

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
ญาติก็เลยเอาศพเนี่ยมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่ลำปางนั่นแหละค่ะ
แฟนสาวของพลทหารรายนี้ก็คือน้องมิน
น้องมินเล่าแบบนี้ว่าเมื่อเย็นวันที่ห้านะคะที่ผ่านมา
ออกไปหาซื้ออาหารซื้อผลไม้กันแถวตลาดคลองถม
แฟนนุ่มพูดออกมาตอนนั้นบอกว่าอยากกินทุเรียน
เขาก็เลยไปซื้อมาหนึ่งแพ็คแล้วก็เบียร์สองขวด
พอกลับมาถึงหอพักสักประมาณหนึ่งทุ่มกว่า

ตัวพลทหารหนุ่มคนนี้ก็กินทุเรียนไปประมาณสองภูใหญ่
ต่อด้วยการดื่มเบียร์ประมาณหนึ่งขวดครึ่ง
ซื้อมาสองขวดกินไปขวดครึ่ง
กินเสร็จนะคะแล้วก็ไปนอนไปนอนเล่นเกมอยู่บนเตียง
ตัวน้องมินเนี่ยบอกว่าตอนนั้นเนี่ยแฟนนุ่มเนี่ยผ่านไปสักประมาณชั่วโมงเดียวเอง
ลุกขึ้นลุกนั่งลุกขึ้นลุกนั่งแล้วบอกว่ามึนหัวก่อนที่จะหงายหลัง
แล้วหมดสติไปเลยเธอเองก็คิดว่าเนี่ยล้อเล่นแน่เลย
เห็นว่ามันผิดปกติเลยรีบค่ะรีบเข้าไปเขย่าตัว
ก็พบว่าหายใจไม่ออกแล้วนะคะ
ก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่กู้ชีพเข้าไปช่วยเหลือ
แต่สุดท้ายไม่เป็นผลก็แฟนนุ่มเสียชีวิตแล้ว
ลองฟังเสียงเธอเล่าดูค่ะ สองภู สองภู ครับ
ทีนี้ทางพ่อค่ะพ่อของพลทหารหนุ่มรายนี้นะคะ
ชื่อว่าคุณศรีทนงามงอนบอกว่าลูกชายเป็นทหารเกณฑ์
อีกหกเดือนเนี่ยก็จะปลดประจำการอยู่แล้ว
จริงแล้วลูกเนี่ยค่อนข้างร่างกายแข็งแรงนะ

เจอกันครั้งสุดท้ายตอนเดือนธันวาคมปีที่แล้วล่ะค่ะ
เพราะว่ามันมีเรื่องของสถานการณ์โควิดเข้ามา
ก็เลยไม่ได้กลับมาบ้านแล้วลูกก็ไม่กลับมาบ้าน
ก็ไม่ได้เจอกันแต่จริงปกติไลน์คุยกันอยู่ตลอดอยู่แล้ว
ตอนห้าทุ่มวันเกิดเหตุเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยโทรมาบอกคุณพ่อ
ว่าลูกเนี่ยอาการโคม่านะมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก

อยู่ดีโรงพยาบาลก็โทรมาบอกว่าลูกชายเสียชีวิตแล้ว
พ่อยอมรับบอกโหทำใจไม่ได้จริง

ตอนนี้รอผลการชนสูตรอย่างละเอียดของแพทย์ค่ะ ทางโรงพยาบาลโทรมาเนาะว่า เอ้ยลูกลูกว่านะไปกินทุเรียนแล้วก็ไปกินเบียร์ แล้วหมอช่วย
ทีนี้ก่อนหน้านี้นะคะ
ตัวนายศรีทนบอกว่าเคยอยากกินทุเรียน

ซึ่งก็ไม่คิดว่าเขาจะเกิดขึ้นกับลูกตัวเอง
คุณพ่อบอกแบบนี้ก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมันมีความรู้นะคะ

กรมอนามัยเองทางสสสเองก็เคยออกมาพูด

มันอาจจะทำให้ตัวร้อนไม่สบายตัว
ถ้าเกิดว่ากินมากแล้วเมาหลับไป
ร่างกายอาจจะขาดน้ำอย่างรุนแรง
ถึงจุดหนึ่งสมองจะเสียน้ำมากนะคะ
ระดับเกลือแร่ในร่างกายอาจผิดปกติ
แล้วเกิดอาการไม่พึงประสงค์อย่างเช่น
หน้ามืดหน้าร้อนวูบว่าอาเจียนง่วงซึมคลื่นไส้
ถ้าหมดสติแล้วนำส่งโรงพยาบาลไม่ทัน
คุณหมอบอกว่าอาจเสียชีวิตได้

จริงเราใช้วิธีการกินทุเรียนคู่กับมังคุดก็ได้นะ
เพราะมังคุดมันเป็นผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็น
ต้านความร้อนที่เกิดจากการกินทุเรียนได้
หมอบอกว่าทุเรียนไม่ได้เป็นผลไม้ต้องห้ามอย่าตกใจกัน
เพียงแต่ต้องกินให้ถูกวิธีและปริมาณที่เหมาะสมนั่นเองค่ะพี่ปอ

หลายคนอาจจะไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้ไป